แม้ว่าจะย่างเข้าสู่วันที่เจ็ดในการค้นหาทั้งสิบสามชีวิตแล้วเนี่ยนะคะคุณผู้ชม
แต่ว่าแรงใจของคนทั้งประเทศยังคงส่งไปอย่างไม่ขาดสายแล้วก็ไม่ลดละด้วย
เราจะไปดูบรรยากาศในแต่ละจังหวัดกันหน่อยเขาทำกิจกรรมอะไรเพื่อส่งแรงใจกันบ้างนะคะ

พระครูสังครักษ์ธิรสัทโทพระลูกวัดอรัญญิกาวาสอำเภอเมืองจังหวัดชนบุรี
ก็นำประชาชนผู้มาปฏิบัติธรรมกว่าสี่สิบคน
สวดมนต์และตั้งจิตอธิษฐานแผ่เมตตาให้กับสรรพสัตว์ทั้งหลาย
เพื่อส่งใจไปช่วยนักฟุตบอลเยาวชนทีมหมูป่าอาคาเดมี่ทั้ง สิบสาม คนที่ติดอยู่ในถ้ำหลวง
รวมถึงเจ้าหน้าที่ทุกนายที่เข้าไปช่วยเหลือด้วยนะคะ
โดยนางเมตตากิติคุณประธานสถาบันพลังจิตานุภาพที่นำคณะเข้าไปปฏิบัติธรรม
ส่งกำลังใจให้กับทีมหมูป่าก็เชื่อว่า
ผลบุญกุศลที่คนไทยทั้งประเทศส่งแรงใจไปช่วยเด็กนั้น
จะทำให้ทุกคนออกมาสู่อ้อมกอดของพ่อแม่ได้โดยเร็วค่ะ
ความตั้งใจของ คนในทั่วประเทศนะคะ

เพราะการส่งพลังที่ดีให้เนี่ยโดยเฉพาะการทำสมาธิ

คิดว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านจะต้องรับรู้นะคะ
แล้วก็เราก็หวังว่าทุกคนจะปลอดภัย

นายสมานอดำประธานคณะกรรมการอิสลามประจำจังหวัดตราด
พร้อมด้วยผู้นำศาสนาอิสลามจากมัศยิต สิบสาม มัศยิตในจังหวัดตราด

ร่วมกันขอดูอาระหว่างโครงการเสริมสร้างพัฒนาครูและผู้นำศาสนา
เพื่อส่งแรงใจพี่น้องชาวไทยมุสลิมในจังหวัดตราดไปให้กับโค้ช
แล้วก็นักเตะเยาวชนทีมฟุตบอลหมูป่าอาคาเดมี่
ซึ่งติดอยู่ภายในถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอน
ให้สามารถออกมาได้อย่างปลอดภัยนะคะ
เช่นเดียวกับทั้งครูแล้วก็นักศึกษาของศูนย์การศึกษานอกระบบ
และการศึกษาตามอัธยาศัยหรือกศนนครราชศรีมา
เขาพร้อมใจกันนุ่งขาวห่มขาวและสวดมนต์ค่ะ
รวมทั้งยังนั่งสมาธิที่วัดอีสานในเขตเทศบาลนครนครราชสีมาเป็นเวลา สิบสาม นาที
ซึ่งก็เท่ากับจำนวนของผู้สูญหายทั้ง สิบสาม คน
เพื่อแผ่เมตตาส่งแรงใจไปช่วยทีมฟุตบอลหมูป่าคาเดมี่ทั้ง สิบสาม คนด้วย
ส่วนทางด้านคณาจารย์และนักศึกษาใหม่ของมหาวิทยาลัยราชพัฒน์สุรินทร์
ทั้งหกคณะกว่า สองพัน คนที่เข้าร่วมโครงการสารสัมพันธ์พี่น้อง
และประชุมเชียร์ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด นั้น
ก็ร่วมกันร้องเพลงศรัทธาของศิลปินวงหินเหล็กไฟ
เป็นการส่งกำลังใจไปให้ทีมหมูป่าอาคาเดมี่นะคะ
ขอให้มีศรัทธาในการทำงานของเจ้าหน้าที่ทุกหน่วย

เพื่อเข้าไปช่วยเหลือทั้งสิบสามชีวิตที่ติดอยู่ภายในถ้ำด้วยนะคะ
ส่วนทางด้านนายจิรยุทธ์เจียนสถิตอายุเก้าสิบสองปี
ข้าราชการบำนานกระทรวงศึกษาธิการ

และนักฟุตบอลเยาวชนทีมหมูป่าอาคาเดมี่ทั้ง สิบสาม คน
มนต์ขอพรจากหลวงพ่อโสธร
เพื่อให้ทั้งสิบสามคนออกมาจากถ้ำอย่างปลอดภัยนะคะ

ก็ดูโทรทัศน์ไปด้วยติดตามข่าวไปด้วย
แล้วก็ไหว้พระสวดมนต์ไปด้วย
โดยหันหน้าไปทางวัดโสธรวรารามวรวิหาร
ก่อนที่จะตั้งนโมสามจบสวดบทอิติปิโสภควาสามจบ
กล่าวคำอธิษฐานขอบารมีหลวงพ่อโสธร
อภิบาลรักษาทั้งสิบสามชีวิตที่ติดอยู่ในถ้ำ
แคล้วคลาดจากพยันตรายทั้งปวง
แล้วก็ตั้งจิตอธิษฐานไว้ว่าหากทุกคนออกมาได้
ก็จะให้ลูกหลานนั้นพาไปปิดทองหลวงพ่อโสธรทันทีค่ะ
อัญชลีกรณิโยอนุตตรังปุญญเขตังโลกัสสติ ลูกขอรัตนา
หลวงพ่อโสธร อันศักดิ์สิทธิ์ได้โปรดดลบันดาลช่วยเหลือ เด็กทั้งสิบสามชีวิตนี้
ให้รอดพ้นจากอันตรายไปได้ เมื่อได้รอดพ้นจากอันตรายกลับสู่คืนอ้อมอกของแม่และลูกจะไปติดทองหลวงพ่อต่อไปขอหลวงพ่อช่วยเถิด
ขณะที่นายแสงชัยแหเลิศตระกูลผู้จัดการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคปราจีนบุรี
หรือหมอแสง ซึ่งวันนี้เองก็ยังคงเปิดบ้าน
สมุนไพรให้กับผู้ป่วยมะเร็งที่บ้านพักที่ตำบลบางเดชะอำเภอเมือง
จังหวัดประจีนบุรีตามปกตินะคะ
และขอบคุณนายกรัฐมนตรีผู้บัญชาการเหล่าทัพ
แล้วก็ทุกหน่วยงานที่ช่วยเหลือผู้สูญหายค่ะ
ก็ขอให้บุญบารมีทุกอย่างที่หมอแสงสร้างมา
คุ้มครองทุกคนให้ออกมาได้อย่างปลอดภัยด้วยค่ะ
ก็ในฐานะเป็นคนหนึ่งที่เสียงเล็กไม่ได้เสียงใหญ่
ก็ได้ขอบคุณท่านนายกรัฐมนตรีเนาะ
ผบทุกเหล่าทัพ ทุกองค์กรทุกองค์กรที่ มี
จิต จิตใจที่เข้าไปร่วมช่วยทั้ง สิบสาม คนที่ติดอยู่ในถ้ำ
ก็มีผู้ว่าเชียงรายแกก็เป็นแม่แม่แรงเนอะ
ก็ท่านต่อสู้มาหลายวัน จริงๆก็บุญบุญบารมีต่างๆทุกอย่าง
ก็คุ้มครองให้ทั้งสิบสามคนปลอดภัยแล้วกลับออกมา
ก็ยังดีใจนะ คนไทยยังรักกันเหมือนเดิม
พอมีอะไรเกิดขึ้นจะเห็นคนไทยรวมพลังมาช่วยกัน
ก็ดีใจแทนคนไทยนะ คนไทยที่รักกันอย่างนี้
ช่วยเหลือกันทุกองค์กรหน่วยงานครับผม
อีกหนึ่งกำลังใจนะคะก็คือนายปวินชำนิประสาท

เป็นตัวแทนของข้าราชการและประชาชนชาวเชียงใหม่ค่ะ
ขอพระบารมีพระธาตุดอยสุเทพและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในจังหวัด
ช่วยดนบันดาลให้ทีมค้นหานั้นสามารถไปช่วยเหลือ
นักฟุตบอลทั้งสิบสามคนออกมาให้ได้อย่างปลอดภัย
แล้วก็ให้กำลังใจผู้ที่ทำหน้าที่ทุกนายด้วยนะคะ
เชียงใหม่ซึ่งมีพระธาตุเจ้าดอยสุเทพเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองก็ขออัญเชิญพระบารมีขององค์พระธาตุเจ้าดอยสุเทพนั้นได้คุ้มครองทุกๆน้องทุกคนหรือป่าเต็มที่ทุกคนให้ปลอดภัย
แล้วก็เป็น อัญเชิญสิ่งศักดิ์สิทธิ์นี้
ประทานพรให้กับเจ้าหน้าที่ทุกคน

กำลังปัญญาที่จะทำหน้าที่
จนนำพาน้องๆทั้ง สิบสาม คนออกมาด้วยความปลอดภัยครับ
ส่วนที่สารเจ้าท่ามโกงเยี่ยสารเจ้าศักดิ์สิทธิ์
คู่บ้านคู่เมืองของชาวจังหวัดตรังนะคะ
ประชาชนมาไหว้พระขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างในศาลเจ้า
ครองรักษา สิบสาม ชีวิตที่ติดอยู่ในถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอนให้ปลอดภัย

จากการติดตามข่าวของเด็ก สิบสาม คนที่ติดอยู่ในถ้ำนะคะ
เราก็ติดตามข่าวทางอินเทอร์เน็ตมาโดยต่อเนื่อง
แล้วก็ส่งกำลังใจให้กับเจ้าหน้าที่
รวมทั้งได้สวดมนต์อวยพรให้น้องทุกคนปลอดภัย

ส่วนนายสมชายอินทรสังคณาวิน
เจ้าของร้านจำหน่ายหนังสือพิมพ์และสื่อสิ่งพิมพ์รายใหญ่ที่ตรังค่ะ
เขาบอกว่าติดตามข่าวสารการค้นหาผู้สูญหายทั้ง สิบสาม ชีวิต
จากสถานีโทรทัศน์ต่างๆ แล้วก็หนังสือพิมพ์ไทยรัฐมาโดยตลอด
ก็ขอให้ทุกคนที่ติดในถ้ำหลวงออกมาได้อย่างปลอดภัยเช่นเดียวกันนะคะ
ผมดีใจมากที่ทุกส่วนมาช่วย มาช่วยเด็ก สิบสาม คน เพราะว่ามีหลายประเทศมาช่วยด้วย
มีจีนมีอเมริกามีอังกฤษแล้ว อีกหลายประเทศ
แล้วหน่วยงานของประเทศไทยก็มีหน่วย ชำนาญมากเข้าไปช่วย
คิดว่าคงจะช่วยเหลือให้เด็กออกมาได้ครับ
ส่วนที่จังหวัดอุดรธานีชาวบ้านและนักท่องเที่ยวจำนวนมาก
ที่เดินทางไปร่วมพิธีบวงสวงถวายแด่พ่อปู่ศรีสุโธ
ค่ะกรรมการบริหารคำชโนธก็ได้ทำพิธีสวดมนต์และตั้งจิตอธิษฐาน
แรงใจให้กับผู้สูญหายและก็เจ้าหน้าที่ทุกนายด้วยนะคะ ด้าน
ผู้บริหารข้าราชการและลูกจ้างของสำนักงานเทศบาลนครอุดรธานี
ที่พร้อมใจกันสวมใส่เสื้อสีขาวร้องเพลงคนแปลกหน้าที่อยากเจอ
กล้องห้วยไร่นั้นแต่งขึ้นมาเพื่อส่งกำลังใจไปถึงทั้งสิบสามคนเนี่ยนะคะ
ก็ร้องเพลงโดยพร้อมเพลียงกันแล้วก็นำโทรศัพท์มือถือเปิดแฟลต
เหมือนว่าเป็นแสงนำทางให้น้องทุกคนออกมาจากถ้ำได้อย่างปลอดภัย
ซึ่งช่วงท้ายของคลิปนี้นายอิทธิพลตรีวัฒนสุวรรณ
นายกเทศมนตรีนครอุดรธานีและบุคลากรก็พร้อมใจกัน
ทุกภาคส่วนทุกหน่วยงาน
แม้จะไม่มีส่วนในปฏิบัติการในการค้นหา แต่ก็ขอมีส่วนในการส่งกำลังใจให้ แล้วก็เห็นว่า